เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มไม่ดีแล้ว แต่คุณจะมีเพื่อนดู สองร้อย หลุมด้วยกัน

ดูฟรีนะนี่เขามีคนกล้านะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดูเขามีคนจ้างหนังมาฉายให้ผีดูคุณผู้ชมครับ ครับ
ที่สุสานนี่แหละฮะบรรยากาศมันก็วางเวงดีเหลือเกินนะฮะ
สู่สารของมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยอยู่ที่บ้านเกาะลอย
ตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มีการว่าจ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้ผีดูครับ
สุสานแห่งนี้ครับใช้เป็นที่ฝังศพคนไทยเชื้อสายจีนและศพไม่มีญาติกว่าสองร้อยศพ
อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านชุมชนไม่มีคนสัญจรผ่านไปมาแน่ครับ
บรรยากาศถ้าเกิดไม่มีการฉายหนังนะมันจะเงียบวางเวงน่ากลัวมาก
มีชาวบ้านในพื้นที่ไปนั่งดูหนังกับผีด้วยสักสิบกว่าคนได้เขาไม่กลัวนะ
ไปถามนายกิติพงศ์กรองทองเจ้าของหนังกลางแปลงเขาบอกว่าหนังที่ฉายคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีสามเรื่อง
มีจงขุยศึกเทพฤษพิชิตมาร ใหญ่เต็มฟัดแล้วก็สาบเสือที่ลำน้ำกษัตริย์นะฮะ
มีคนว่าจ้างมาฉายให้กับวิญญาณของบรรพบุรุษดู เขามาไหว้บ่อย แล้วเขาบนบานสารกล่าว
ขอให้ธุรกิจที่ทำดี ก็เลยมีการว่าจ้าง เจ็ดพัน บาทมาฉายตั้งแต่หกโมงเย็นเลิกประมาณเที่ยงคืนนะครับ
จากการพูดคุยกับผู้ว่าจ้างเขาบอกว่าไม่ประสงค์จะออกนามแล้วกันนะฮะ
เคยมาฝึกกีฬาประเภทหนึ่งที่นี่แล้วขอพรว่าให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจแล้วก็มากราบไหว้วิญญาณบรรพบรุษทุกปี
จากนั้นธุรกิจนะโอ้โหสำเร็จแบบพลิกเลยอะดีมาตลอดเลยอะ
ก็เลยว่าจ้างหนังกางแปลงมาฉายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณบรรพบุรุษและวิญญาณคนที่เป็นคนตายไม่มีญาติต่างๆเนี่ยได้ดูกันทุกปี
นะชาวบ้านคนหนึ่งที่มาดูหนังกลางแปลงเนี่ยขี่รถกันมาครับบอกว่า เขารู้ว่าที่สุสานนี้จะมีการฉายหนังกลางแปลงก็เลยขับรถมาดูบรรยากาศก็วังเวงดีเออ ค่ะ
ถามว่าไม่กลัวเหรอเขาบอกว่าไม่กลัวหรอก ก็อยู่แถวก็อยู่แถว นี้ก็ อยู่แถวนี้อยู่แล้วก็เลยไม่กลัวอะลองมาคนเดียวสิจะกลัวไหมล่ะ เออ นะฮะ เออ มากันหลายคน เนี่ยก็เลยไม่ กลัวเออมากันหลายคนใช่ เออ ดูพี่กะ ยิ้มนะ
ช่วงนี้ขอบคุณร่ามผู้แปลภาษามือด้วยอาจารย์พระวันแสงสุนทรครับ